มาดูเรื่องของโครงการอาหารกลางวันของนักเรียนนะครับ
ก็มีปัญหาทั้งเรื่องทุจริตเงินของโครงการ
รวมทั้งอาหารกลางวันที่อยู่ในโครงการไม่ได้คุณภาพ
ล่าสุดนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลก็พยายามช่วยกันวางแผน
ในการแก้ปัญหาและอุดช่องว่าง
เพื่อทำให้อาหารกลางวันของเด็กนักเรียนทุกโรงเรียนนั้นมีคุณภาพมากที่สุด
บาทอาหารกลางวันสู่การสร้างเด็กไทยแก้มใสก้าวต่อไปที่ท้าทาย
เป็นหนึ่งในโครงการที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ทดลองนำร่องใน หนึ่งร้อยสิบสอง โรงเรียน ห้าสิบ จังหวัด

ของการจัดอาหารที่มีคุณภาพถูกต้องตามหลักโภชนาการ
ซึ่งเป็นอาหารโรงเรียนมื้อคุณภาพในราคา ยี่สิบ บาท
โรงเรียนเทศบาลเมืองน่านเป็นอีกหนึ่งโรงเรียน
เข้าร่วมโครงการมื้ออาหารกลางวันคุณภาพ
ภายใต้งบประมาณ ยี่สิบ บาทนี้
ซึ่งในแต่ละมื้อจะมีนักโภชนาการกำกับคุณภาพ
และเมนูอาหารโดยเน้นให้ได้รับประโยชน์ครบห้าหมู่
การคัดสรรเมนูเนี่ยค่ะจะมีนักโภชนาการนะคะ
เราจะมีนักโภชนาการที่แรกของประเทศไทย
ที่อยู่ที่บนกองการศึกษานะคะ

ก็บทบาทหน้าที่ของนักโภชนาการก็จะมีปรากฏอยู่นะคะ
แล้วก็ลาบเนี่ยก็จะเป็นลาบปลาไม่ใช่ลาบหมูนะคะ
ซึ่งที่อื่นจะไม่มีลาบปลาแต่บ้านเรามีลาบปลา
แล้วปลาก็มีโปรตีนที่ดีต่อสุขภาพอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องของของไข่นะคะ
แล้วก็ส่วนผสมอื่นที่มีประโยชน์กับร่างกาย

เช่นเดียวกับโรงเรียนบ้านโคกจำเริญจังหวัดสุรินทร์
ที่ทำโครงการนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
จนถึงปัจจุบันกลายเป็นโรงเรียนต้นแบบ
ที่สามารถจัดมื้ออาหารกลางวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ซึ่งเคล็ดลับที่ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกจำเริน
นำมาใช้ในโครงการนี้ก็คือ
การดึงเอาความร่วมมือจากผู้ปกครองนักเรียนและคนในชุมชน
ให้มาร่วมในโครงการ
เกษตรในโรงเรียนนั้นโรงเรียนบริหารจัดการโดยให้เด็กปลูก

แล้วก็รวมทั้งให้ผู้ปกครองมามีส่วนร่วมในการปลูกด้วยนะครับ
เด็กก็จะเกิดผลผลิตขึ้นมายิ่งโดยเฉพาะณวันนี้
ไม่ว่าจะเป็นไก่ไข่ไม่ว่าจะเป็นเป็ดไข่
ไม่ว่าจะเป็นไก่เนื้อปลาแล้วก็ผักสวนครัว
ไม่ว่าจะเป็นต้นหอมผักชีผักบุ้งต่าง

เพราะฉะนั้นเด็กก็จะมีรายได้ในแต่ละชั้นในแต่ละห้อง
ในส่วนนี้เด็กก็จะขายให้กับสหกรณ์นักเรียน
ซึ่งสากรนักเรียนมีผลอย่างยิ่งก็คือหนึ่งนอกจากเด็กได้ขายแล้ว
เด็กก็จะได้มีรายได้ด้วย
สำหรับความสำเร็จของโครงการโรงเรียนอาหารต้นแบบเด็กไทยแก้มใส
ปัจจุบันมีโรงเรียนในสังกัดของสพและองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น
รวมถึงโรงเรียนในสังกัดของกรุงเทพมหานคร
เข้าร่วมโครงการดังกล่าวแล้ว หนึ่งร้อยสิบสอง โรงเรียน ซึ่งถือเป็นโรงเรียนต้นแบบนำร่อง
และตั้งเป้าว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โรงเรียนในสังกัดทั้งอปทและสปทจะต้องจัดอาหารมื้อคุณภาพ
ให้กับนักเรียนครบทุกโรงเรียนและจะต้องมีนักโภชนาการโรงเรียนละหนึ่งคน
เข้ามากำกับให้มื้ออาหารกลางวันเป็นมื้อคุณภาพ
ควบคู่ไปกับความโปร่งใสของการบริหารจัดการงบประมาณที่ได้รับจัดสรรให้ไปด้วย
ศิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน